พระจักรินปิ่นปวงไทย เสวยราชสว่างรัฐสวัสดิ์ล่า
วชิรานคเรศวิเศษศรี เฉลิมพระชนมพรรษาพระจักรี
สะดุดีเอกบดินปิ่นปวงไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทวัชรพลจำกัดและบริษัทในเครือ